ในบางแห่งช่างได้ใช้ฐานลูกแก้วสามชั้นซ้อนรองรับองค์คัพธาตุของพระเจดีย์ทรงระฆังหรือทรงกลมแบบลังกา
ซึ่งหมายถึงโลกทั้งสามหรือไตรภูมิ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงเป็นที่สักการะอันสูงสุด
เมื่อวงการศิลปะและสถาปัตยกรรมของไทยได้รู้จักเรื่องไตรภูมิกันแพร่หลายแล้ว
ฐานลูกแก้วซ้อนสามชั้นเช่นนี้จึงได้เป็นแบบมาตรฐานตลอดมาทุกสมัย
แต่ในบางครั้งก็ได้พบข้อยกเว้น เช่น การทำฐานลูกแก้วหกชั้นหรือเจ็ดชั้น
หมายถึงเทวภูมิหกชั้น หรือรวมกับมนุษยภูมิอีกหนึ่ง รวมเป็นเจ็ด
ซึ่งผู้สร้างประสงค์จะยกย่องเจ้าของอัฐิว่าเป็นผู้ที่สมควรไปสู่สุคติภูมิหรือไปสู่สวรรค์นั่นเอง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ